ทีนี้คุณผู้ชมมีภาพนิ่งภาพหนึ่งจะให้ดู
จริงแล้วคือมีมานานแล้วแหละ
แต่เพิ่งปรากฏออกมาในโลกสังคมออนไลน์
คุณผู้ชมดูพร้อมกันแล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมกัน

คุณแตงโมนั่งคนเดียว ที่ร้านอาหารบ้านตานิดที่ปทุมสามโคก ครับ
จำได้ไหมที่ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้

นี่ค่ะเป็นอาหารมื้อสุดท้ายของคุณแตงโม
ที่ร้านอาหารบ้านตานิดสามโคก

ปกติแล้วพี่ทิ้งให้เพื่อนนั่งคนเดียวแบบนี้ไหม
ไม่ควรทิ้งโดยเฉพาะผู้จัดการส่วนตัว
แล้วเป็นทั้งผู้จัดการและเป็นทั้งเพื่อน
ถูกไหมคะแล้วคุณแตงโมก็เป็นผู้มีพระคุณด้วย

ทีนี้คุณผู้ชมนี่ไปเข้าห้องน้ำกันหมด

ทำไมรูปนี้เห็นแล้วมันวิว
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่คลิปนี้มันถูกปรากฏออกมา
แน่นอนว่าชุดคำถามมีแหละว่าทำไม

ไม่แน่เขาอีกห้าคนเนี่ยอาจจะปวดห้องน้ำพร้อมกันหมดเลย
นี่ไงนี่ไงใช่เลยดอม
มันมีคนคนหนึ่งค่ะมาให้ข้อมูล
ก็จำไม่ได้เหรอกติกเคยให้สัมภาษณ์กับพี่หนุ่มไป
บอกว่าตอนนั้นก็ชวนแตงโมไปเข้าห้องน้ำแล้ว

แล้วคุณแตงโมก็สั่งขนมหวานมานั่งทานอยู่คนเดียว

ไม่รู้ครับ ไม่ทราบค่ะ
และอยากรู้ว่าใครถ่ายภาพนี้ด้วย
นี่ค่ะเจ้าของร้านเนี่ย
ชื่อว่าคุณน้ำพึ่งนักข่าวก็ไปถามมาเมื่อวันก่อนนะคะ
คือคุณน้ำพึ่งถามหน่อยเถอะมันมีอะไรผิดปกติไหม

เป็นเจ้าของร้านอาหารมั่นตานิดมีอะไรผิดปกติไหม
มันมีอะไรแบบไม่ชอบมาพากลหรือเปล่า
ตอนที่หกคนเข้าไปนั่งทานข้าวกัน
คุณพึ่งบอกว่ามันก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะคะ
ก็เหมือนลูกค้ามาทานอาหารทั่วไปนี่แหละ
คือพนักงานที่ร้านเนี่ยยังบอกเลย
คุณแตงโมสวยจังเลยคุณแตงโมน่ารักจังเลยนะคะ
เออส่งเสียงดังไหมไม่ดังปกติเลยนะคะ
แล้วดูลักษณะเหมือนเหมือนมีใคร หงุดหงิด
หรือว่ามีใครแบบไม่พอใจอะไรไหมในโต๊ะอาหารไม่มีค่ะ
ไม่มีอะไรผิดปกติเลยทุกอย่างราบเรียบมาก
ครับ เออคุณผู้ชม คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับภาพนี้คะ

คุณผู้ชมคิดเหมือนกับเจ้าของภาพ
ที่เขาตั้งคำถามไหมว่าหายไปทั้งห้าคนเนี่ย
คุณไปวางแผนอะไรกันหรือเปล่า นะคะ เออ